ผมป๋าหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะโหลดหรือยัง เป็กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ รายการต่อไปนี้
เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วมกับ
คุณล่ะโหลดหรือยัง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
สวัสดีสวัสดีสวัสดี เอาละครับ สวัสดีค่ะ

ร้องได้ให้ล้าน

เพิ่มเติมเดี๋ยวบอกต่อนะคะ
เป็นรายการดีที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศ

คุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับเราได้นะครับ
ชมทางทีวีมาดูในนี้นะครับ

ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์

ก็สามารถสะสมนะครับ
เพื่อลุ้นรับรางวัลกันตลอดตลอด

วันนี้แต่งตัวมาอย่างนี้ก็ให้กำลังใจเพื่อนหญิง

เดินไม่ได้อยู่สองสามเดือนนะคะหัก

ก็แฟนทิ้งลงจากตึกชั้นสามมา
อันนั้นก็เรียกว่าทุ่มลงมา โดนแฟนทิ้ง

นี่ก็เลยบอกเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เลิกไปซะอย่างนั้น
แฟนทิ้งจากชั้นสาม อ้าวละครับ

ตอนนี้ ผู้แข่งขันของเรา
โอ้โหเรียกว่าคละเคล้ากันจริงๆ ค่ะ

ผู้หญิงคนบ้า

คุณบุ๋มคุณใบเฟิร์น

ปั่นป่วนไปหมดนะฮะบรรดาผู้หญิง

มีความหล่อมีความเท่
มีความสามารถเป็นที่ต้องตาต้องใจ

พูดแค่พูดแค่นี้รู้สึกโอ๊ยจะละลายแล้วล่ะ

เรามาเริ่มให้เขาร้องผิดกันในเพลงต่อไปนี้เลยดีกว่า
ไม่รู้เขาจะผิดหรือถูกต้องดูกัน
ซึ่งตอนนี้คุณเต้ของเราได้ฝ่าฟันต่อสู้ผ่านโจทย์เพลงข้อที่หนึ่ง
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
และโจทย์เพลงข้อที่สองอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลผ่านมาได้อย่างสบายสบาย
แต่สภาพร่างกายของเขาต้องบอบช้ำอย่างหนัก จากการต่อสู้กับกฎนอกกติกาของคุณเป็กกี้
วันนี้คุณเต้ของเราจะผ่านเข้าสู่หลักล้านได้หรือไม่
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

เดี๋ยว

ในวันนี้ อ๋อ

กัน แม่อุตส่าห์จะพูดซะหน่อย นึกว่าจะช่วยเขา ไม่ได้

หัวก็เป็นไข้ โรค

พวกพวกคุณ

มาเยอะทีเดียว

ในเพลงที่สาม ค่ะ

ขอบคุณมากครับ

เราจะให้แค่สองหมื่นอีกเก้า

เขา งั้น

ครับ

เป็น

มาแล้ว อืมสักประมาณ อือหือ

มาดูทางนี้ มาดูทางนี้

บิด

ครับ ไป

ครับมีแฟนเขาเรียกร้อง

ครับคุณเต้ครับว่า ตกลง

ครับคุณเต้จะเล่น

ครับ

เล่น

ครับมีแฟนเขาเรียกร้อง

มาแล้วเคยเปิดเคยผ่าน

ครับ

ไม่ใช้ครับ

เขา ได้ยิน

หมื่นบาท สมาธิพร้อม

ดีค่ะ

ครับมีแฟนเขาเรียกร้อง

เพียงกายแต่ดวงใจเราใกล้กันใกล้กันใจเอื้อมคว้า
แต่ห่างตาแสนไกล หัวใจเป็นห่วงเธอ
ยามเมื่อร่างเธออยู่เคียงกายเหมือนตัวตายแล้วเกิดสุดแสนประเสริฐเลิศเลอ
สุขได้ปานเมื่อวันวานวันใกล้เธอใกล้เธอเมื่อก่อนนั้นเธอกับฉันสัญญา สัญญารักแน่นอน
ยังติดตราตรึงซึ้งใจอยู่เสมอ ยังเฝ้าละเมอเพลอควรห่วงอาวรณ์
ยังมั่นต่อใจให้เธอไม่ไกลคลอนยังรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ
มาตรฐานของคุณเต้นี่สูงมากนะครับคณะคุณเต้บอกว่ามีความมั่นใจแค่๗๐
แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณเต้เนี่ยถ้าเป็นคนอื่นผมว่าร้อยร้อยหนึ่งนี่ขนาดเจ็ดสิบแล้วฮะ ไม่รู้แต่รู้สึกฟังแล้ว

เสียงเพราะคล้ายคุณพี่ก๊อตจักรพันธ์อับ
ใช่ นะคะ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณเต้ร้อง ได้หรือร้องผิดครับ มา
และเพลงที่สามนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับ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

เขาพกพาความมั่นใจในความถูกต้องของเนื้อเพลงถึง เจ็ดสิบ
แล้วแบบนี้เขาจะผ่านเข้าสู่โจทย์เพลงข้อต่อไปได้หรือไม่
เดี๋ยวช่วงหน้ามาเอาใจช่วยคุณเต้กันครับ